ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
จริงๆแล้ววันนี้ เราเรา กะว่า จะมานั่งอีกครั้ง เมื่อมีพี่โรเบิร์ตด้วย
แต่วันนี้ที่เราเชิญพี่ๆมาก็คือเรื่องราว ให้ทุกคนได้ดีใจ กับพี่โรเบิร์ต
แล้ววันนี้เรามีพี่แจ๋วคือภรรยาพี่โรเบิร์ตนะครับ
พี่แจ๋วแล้วก็น้องยุ้ย นะครับซึ่งเป็นลูกสาวพี่โรเบิร์ต
พี่จ๋าครับวันนี้มีอะไรจะบอกกับ พี่น้องประชาชนคนไทยและพี่ๆนักข่าวเชิญครับ ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุก กำลังใจนะคะ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแล้วก็ ที่อยู่ข้างนอกด้วย
ก็ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจกับพี่โรเบิร์ตกับครอบครัวเรามาตลอด
ซึ่งที่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่แจ๊คพี่บอลพี่ค่อมพี่ตั๊ก พี่กิฟต์พี่ กระลอกทุกๆคนค่ะพี่นุ้ย
คือ ทุกคนเหล่านี้เขาเขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่สายเลือดของพี่โรเบิร์ต
แต่เขาเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีใจให้กับพี่โรเบิร์ตมากจริงๆ ให้ทุกสิ่งให้อ่าค่าใช้จ่ายเขา support ทุกเรื่อง
ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายค่าในการติดต่อโรงพยาบาลว่าจะเอาพี่โรเบิร์ตไปรักษาที่ไหน
ทุกท่านเหล่านี้เขาช่วยเต็มที่ ซึ่งซึ่งเขาทำด้วย ด้วยใจอะค่ะ ด้วยใจจริง ๆ โดยที่เขาไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าจะ ตอบแทนเขาได้ยังไงในส่วนนี้นะคะ
ซึ่งมาวันนี้พี่ก็จะมาบอกว่า พี่ได้ หนังสือรับรองแพทย์จาก โรงพยาบาลเสรีรักษ์ซึ่งจะมีแพทย์หญิง ยาดาหรือเจ โรงพยาบาลแล้วครับ
แต่ แต่จะพบเป็นเชื้อวัณโรค วัณโรคปอด
ซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่เขากำลังให้ยา
ให้ยาทดไปเรื่อยๆอะค่ะคือตัวไหนที่ยาฆ่าเชื้อ
ตัวไหนยาที่แต่มันจะมีของด้วยด้วยร่างกายที่พี่เปิดเขา
เขาเป็นคนผอมไม่มีแรงอ่อนแรงคือร่างกายเขาแบบ

ภูมิคุ้มกันเขาเริ่มต่ำแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็จะมีเชื้อที่มันหลายตัวซับซ้อนค่ะ
ตอนนี้มะเร็ง พี่โรเบิร์ต ไม่มีแล้ว

ใช้คำว่าหายจากมะเร็งใช่ไหมคะ ใช่

นะครับ เนื่องด้วยน้ำท่วมปอด

ขอบคุณอย่างยิ่งที่ให้ความมั่นใจของเราว่า
วัณโรคเพราะเพราะ เป็นวัณโรควัณโรค
เพราะด้วยเอ่อด้วยร่างกายของพี่เบิร์ดเนี่ยซึ่งเขาปกติเขาอ่อนแออยู่แล้ว
แล้วยิ่งป่วยอยู่แล้วด้วยทุกอย่างภูมิต้านทาน
หรือว่าเออร่างกายเขา ปอดเปิดเขาไม่แข็งแรง
ซึ่งมันเคยเป็นโรคเก่าเขาอยู่แล้ว แล้ววันนี้มันกลับมามันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
นะครับอ่า ทีนี้แนวทางในเรื่องของการรักษาวัณโรคครับพี่มันประมาณไหนครับหลังจากนี้ไป อ่า ก็มี
มีหมอก็คือให้ยาให้ยาเฉพาะอย่างสมมุติว่า วันนี้ก็มี ตรวจเลือด
เอาเลือดไปตรวจหาเชื้อที่มันมันอาจจะมีหลายตัวค่ะของเชื้อวัณโรคอะ
หมอก็ให้ว่าถ้าตรวจเจอเชื้อวัณโรคชนิดไหนเขาก็จะให้ยาฆ่า
ที่เขาอธิบายผมมาคือตอดของพี่เบิร์ดเนี่ย มันเยินมาก เยินมากคือเหลือ
เหลือปอดอยู่ข้างเดียว ซึ่งข้างเดียวเนี่ยเขาต้องเจอเชื้อโรคที่มัน มันมันค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ คุณหมอครับ
เนี่ยคือ มันไม่พี่เบิร์ดหายใจเองไม่ไหว
เพราะปอดไม่มี ปอดไม่มีแล้วเหนื่อยปอดไม่มี
ก็ต้องใช้ท่อ ช่วยในการหายใจ
แล้วอาหารก็ทานไม่ได้ต้องให้อาหาร ทางสายยาง นะครับ ทาง ทางสาย ยาง
แล้วก็เอ่อบวกกับว่า คือพี่เบิร์ด
คือเราเข้าใจว่าบางทีในการนอนคนไม่สบายตัว
คนไม่สบายตัวจะมีการดิ้นแล้วสายเนี่ยมันเยอะ
เขาก็ต้องมีการ มัด มัดมือ มัดมือนะฮะ
มันก็เลยรู้สึกว่าที่เราต้องพูดเพราะว่า
ผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์อันนี้จะออกมา
เดี๋ยวทุกคนเห็นภาพอะไรรู้สึกว่าเฮ้ย
ทำไมต้องเป็นแบบนี้อันนี้เราพูดให้เคลียร์
เพราะนี่คือคำสั่งจากโรงพยาบาล
เราไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งมัดหรืออะไร
อยากให้อยากให้พูดถึงเรื่องการรักษาค่ะเรื่องมะเร็งว่าเรารักษาได้ขั้นตอนไหนวิธีไหนถึงได้หายขาดอะค่ะ
มีพี่คนหนึ่ง คือก่อนหน้านี้ เราได้ติดต่อ
เอ่อแม่มดกัญชา เนื่องด้วย เราขอความช่วยเหลือจากพี่มดดำ
กำลังจะใช้วิธีขั้นตอนของพี่พี่มดดำโดยไม่มดกัญชาใช่ไหมครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารักษาโดยที่มีพี่ชูพี่ชายคนหนึ่ง
ที่เขาเดินทางไปเอาสมุนไพรตัวนี้มาให้แล้วแล้วก็ใช้อยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะ เป็นระยะเวลาเกือบ อ่าเดือนกว่าเดือนครึ่ง ที่ใช้ ทุกวัน ใช่ฮะ
ใช้ก่อนหน้านั้นนะคะ ใช่ค่ะ ฮะ ใช่ครับแล้วเมื่อคือวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พี่เบิร์ดเกิดอาการน้ำท่วมปอด ใช่
เพราะร่องนี้คือน้ำท่วมน้ำมันมาฉับพลันมาก
เราก็เลยประมาณกี่โมงนะพี่ อ่าตีตีสามเกือบตีสี่อะค่ะช่วงนั้นอะ
ตีสามกับตีสี่ ต้องส่งพี่โรเบิร์ตเข้าโรงพยาบาลอย่างไวที่สุด
เพื่อเอาน้ำออก นะฮะ เพื่อเอาน้ำออก
คือโรงพยาบาลศิริลักษณ์ที่ใกล้บ้านเราสุดนะครับ แล้วทีนี้
มันก็เลยสืบเนื่องจากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่โรเบิร์ตอยู่ศิริลักษณ์มายาว
ยาวมากจนตอนนี้ค่าใช้จ่าย ล้านกว่า
ใช่ไหมฮะ ล้านกว่านะครับเอ่อสิ่งที่เรา ใช่ค่ะ
อะตอนนี้เราเคลียร์เรื่องพี่โรเบิร์ตแล้วนะ อ่าเราเคลียร์แล้วว่า
พี่โรเบิร์ตไม่หายจากเป็นมะเร็ง เคลียร์อาการแล้วนะครับ เคลียร์อาการไปแล้ว